ทุกผู้ชมครับไปดูแก๊งทวงหนี้โหดนะครับ
เป็นแก๊งเงินกู้นอกระบบไปทวงหนี้จากแม่ค้าขายข้าวแกงนะฮะ
แล้วมันก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับ
เห็นหน้าเห็นตาชัดเจนนะฮะคนที่มาทวงหนี้สองคนเป็นผู้ชายนะครับ
นายอาทิตย์แก้วศรีอายุ๒๙
กับนายมงคลสุพรรณอายุยี่สิบมาทวงหนี้จากแม่ค้าขายข้าวแกงนะครับ
ที่นครปฐมนะฮะเขาก็อยู่บ้านเช่าแถวแถวตะบนกำแพงแสนอำเภอกำแพงแสน
จังหวัดนครปฐมลูกชายก็ถ่ายคลิปไว้ ระหว่างที่แม่ถูกทวงหนี้ ถีบประตงถีบประตู
เหล็กเนี่ยบอกว่าไม่มีเงินไปทำงานสิคือเป็นหนี้ก็ต้องใช้
อันนี้ถูกต้องแต่การทวงหนี้แบบนี้มันก็ไม่ใช่นะก็คลิปนี้ก็
ได้ยินเสียงแล้วก็เหตุการณ์อย่างที่ท่านเห็นนะครับที่สุดแล้ว
ก็มีช่วงที่ภาพเนี่ยเอียงไปเอียงมาแล้วคนถ่ายก็ถูกยื้อแย่ง
มือถือไปนะครับ แม่ค้าขายข้าวแกงซึ่งเป็นลูกหนี้บอกว่าขาย
ข้าวแกงอยู่ในตลาดตรีศุกร์ ไปกู้เงินมาจากบริษัทที่เขาให้ยืม
มาห้าพันบาทข้อตกลงก็คือต้องส่งเงินให้เขาทั้งดอกเบี้ยแล้ว
ก็เงินกู้เนี่ยนะ วันละสองร้อยห้าสิบบาท ส่งไปแล้ว สี่งวด ดอกเบี้ยเขาคิด
ละยี่สิบแต่ทีนี้พอส่งไปสี่งวดก็มีปัญหาเรื่องของ
สุขภาพร่างกายไม่ดีนะครับไปขายข้าวแกงไม่ได้ขาดส่งเงิน
ไปแล้วเนี่ยมันก็ตามมาทวงเงินแบบนี้
ค่ะ เข้ามาแบบคล้ายๆบุกเข้ามาจะทำร้ายลูกหนูอะค่ะ พอดีลูกอยู่ในห้องนอนได้ยินเสียงเปิดประตูเสร็จหนูก็วิ่งออกมาดูพอดีเขากำลังยึดกับลูกหนูเนี่ยค่ะ หนูก็เลยผลักเขาออกไปหน้าบ้านเขาออกเขาออกไปหน้าบ้าน ลูก อืม ได้รับบาดเจ็บตรงไหนบ้างคะ
แม่ค้าเขาก็เลยนำคลิปนี้
รุนแรงเกินไปแล้วเขาก็หวาดกลัว อืม อ่าวันนี้มันยังมาอย่างนี้เลย ค่ะ
ขาดไปสี่งวดเนี่ยคือถ้าขาดงวดที่ห้า
ไม่รู้จะเป็นยังไงต่อเลยต้องแจ้งความพลตมตรีคำรณบุญเลิศ
ภูมิครับการตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐมนะครับรวมทั้งพันธุ์ตำรวจเอก
ทรงวุฒิเจริญวิชยเดชผู้กำกับการสพกำแพงแสน
ก็ดำเนินการทันทีฮะแล้วก็จับได้ทั้งสองคนเลย
นี่ครับท่านผู้ชมครับนายอาทิตย์กับนายมงคล
สองผู้ต้องหาในคลิปพร้อมกับรถยนต์ที่ขับไปทวงหนี้เขาด้วยนะครับ
อ่ารถยนต์ก็ยึดได้คันหนึ่งมีหมายจับของศาลจังหวัดนครปฐมด้วยในข้อหา
ร่วมกันเข้าไปในอสังหาริมทรัพย์โดยขู่เข็นว่าจะใช้กำลังทำร้าย
ร่วมกันกระทำความผิดตั้งแต่สองคนขึ้นไปประกอบธุรกิจสินเชื่อ
โดยไม่ได้รับอนุญาตและร่วมกันเก็บดอกเบี้ย
เกินอัตราเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด ค่ะพลตำรวจตรีคำรณก็เลยบอกว่า
ผู้ต้องหาทั้งสองคนให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะคะ
อืมตำรวจตรวจสอบแล้วไม่มีตัวตนนะคะ เอาเหรอฮะ
ไม่มีการจดทะเบียนบริษัทชื่อนี้เลยค่ะเดี๋ยวกำลังขยายผลอยู่
จะเป็นเครือข่ายแก๊งเงินกู้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวต้องตรวจสอบ
แต่ไม่ได้เป็นในนามของบริษัทแน่แน่ อ่า คือบางทีมันมีใบเล็กใบน้อยไปแปะ
ตามตู้โทรศัพท์สาธารณะตามข้างฝากำแพงใช่ใช่
พวกนี้มันก็ตั้งชื่ออะไรก็ได้ ค่ะแล้วดอกเบี้ยโอ้โหโหดจริง